คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยเรื่องบุญอีกหนึ่งเรื่องดีกว่า
ณเดชนคุกิมิยาแล้วก็แม่แก้วนะคะงานบุญงานบวชนะคะ
หรือว่างานทำการกุศลที่ไหนเนี่ยไม่เคยขาดจริงนะคะ
น้องสิริพงศ์น้องแน็ตสิริพงศ์หลายคนจำได้ค่ะ
เสียงเนี่ยคล้ายกับพี่ปูพงศิษย์นั่นเองนะคะ
ก็ไปพร้อมกับคุณแม่เหมือนกันนะคะเนื่องในกิจกรรมวันแม่นี่แหละค่ะ
ที่โรงเรียนหนองหานวิทยาค่ะก็ได้ไปแจกรางวัลให้กับนักเรียน
เรียงความเกี่ยวกับแม่นะแล้วก็มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนด้วยค่ะ
ก็จำนวนหกสิบเก้าทุนทุนละห้าร้อยบาทนะคะ
ไม่ใช่มอบทุนอย่างเดียวนะณเดชน์ค่ะก็แหมสร้างความสุขค่ะ
ผ่านเสียงเพลงนะร้องเพลงให้กับนักเรียนและคุณครูฟังอย่างสนุกสนานเลย
ในวันแม่นั่นเองค่ะเดี๋ยวไปชมภาพบรรยากาศกันเล็กน้อยนะคะ
ก็ควงแม่แก้วเนาะไปสร้างความสุขกับน้องๆด้วยนะคะสาย
บุญต้องคนนี้จริงนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะก็นำของนะคะ
ข่าวของสิ่งของเครื่องใช้ต่างนะคะไปมอบให้กับพี่น้องที่สปปลาวด้วย